คุณผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครปฐมนะฮะ
คนขับรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ยบอกว่าเด็กนักเรียนเนี่ยวิ่งตัดหน้า
นะเหตุการณ์ในครั้งนี้รถเก๋งเนี่ยชนนักเรียนหญิงชั้นมห้าไปสองคน
บอกว่าขับรถเนี่ยไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ยแม้จะเป็นทางม้าลายก็ตามแต่ว่าเด็กเนี่ยวิ่งตัดหน้า
อ้างแบบนั้นนะ อืม ค่ะ อ้างอย่างนั้นอ้างกับตำรวจแบบนั้นเลยนะ
แต่ว่าครูที่โรงเรียนบอกไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา

ท่านผู้ชมดูนะฮะวิ่งตัดหน้ายังไงท่านไปดูนะฮะ
อันนี้มันปาดมันจะปาดผมก่อนนะตอนแรกอันนี้ยังอยู่ในเลนเนอะ
ทีนี้เขาเขารีบไปไหนไม่รู้

เรียบร้อย นี่ แล้วเห็นว่าน้องเขากำลังข้ามอยู่นะครับ
ปาดขวาปุ๊บ เต็มเต็ม

อันนี้มันผิดเต็มเต็มเลยเนี่ย เต็มเต็มเครื่อง

ไม่ตัดครับไม่ตัดเขาจอดกันหมดแล้วเนี่ย นี่ฮะ
คนขับรถเนี่ยให้การกับตำรวจบอกว่า
ผมขับแค่สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ะ
แล้วเด็กมาปาดหน้ารถผม

ครูที่โรงเรียนบอกว่าโอ้โหไปได้คลิปมา
จากพลเมืองดีที่เขามีกล้องหน้ารถ มันเต็มเต็ม
ใช่ค่ะแล้วปัญหาก็คือพอไปชนเด็กเนี่ยนะคะ ครับ
คนขับรถไม่ยอมลงมาดูเด็กเลยนะคะ
อ้างแต่ว่ารอตำรวจอย่างเดียวไม่ลงคือเด็กก็เจ็บอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ มีคุณครูท่านหนึ่งสวมเสื้อสีชมพูที่ไปดูลูกศิษย์นะฮะ
วันนี้เราไปตามไปเจอคุณครูด้วยเดี๋ยวรอฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่นี่คือหลักฐานสำคัญเลยนะครับจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะฮะ
จะเห็นว่ารถเก๋งวีออสคันนี้ปาดซ้ายปาดขวา
มุดไปนะครับไม่รู้จะรีบไปไหนนะครับ
จากนั้นก็ถึงทางม้าลายเด็กนักเรียนกำลังเดินข้ามทางม้าลายนะฮะ
แล้วก็ไปชนเขานะครับสองคนนะฮะนักเรียนหญิงชั้นมห้านะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับยี่สิบสองกันยายน
บนถนนพุทธมนตรสายห้าอำเภอพุทธมนตรที่นครปฐมนะครับ
เด็กนักเรียนที่ถูกรถชนเนี่ยนักเรียนหญิงชั้นมห้าสองคน
เรียนอยู่วิทยาลัยนัตตสินศาลายานะครับที่นครปฐมนะครับ
ผู้ปกครองไปแจ้งความกับตำรวจสพพุทธมนตรเรียบร้อย
คนขับรถเก๋งคู่กรณีก็ไปพบตำรวจแล้วนะครับ
แต่ให้การกับตำรวจบอกว่าเด็กวิ่งตัดหน้ารถเขา
วิ่งตัดหน้าอย่างกระชั้นชิดตอนนี้ตำรวจ นี่ฮะคนขับนะฮะคนนี้นะฮะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่สอบปากคำบอกว่าเด็กวิ่งตัดหน้ารถเขา
อย่างกระชั้นชิดนะครับแล้วขับมาแค่สี่สิบนะ
ตำรวจปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนบอกว่ากำลังรอหลักฐานเรื่องอาการบาดเจ็บของเด็ก
มาประกอบสำนวนคดีอยู่ โอ้โหแต่คลิปหน้ารถนี่หลักฐานมันชัดเจนโอ้โ ห
ใช่ค่ะหลักฐานมันชัดนะคะทีมข่าวไปคุยกับครูเต้ค่ะ
ก็คือเจ้าของเฟซบุ๊กที่นำคลิปนี้มาโพสต์นะคะว่าที่ร้อยตรีภัทรกฤษพุ่มพิพัฒน์
ครูชำนาญการหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้นาฏศิลป์ไทยโขนนะคะ
ครูบอกว่าต้องขอความเป็นธรรมค่ะอยากให้คนก่อเหตุรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะเด็กเนี่ยอาการยังน่าเป็นห่วงนะคะคือคนก่อเหตุได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
เพราะว่าต้องรอคุณหมอวินิจฉัยอาการของเด็กก่อนแต่คุณครูบอกว่า ปัญหาคือ

ชาวบ้านเขามาลุมล้อมไว้ เขาก็บอกว่าออกมาเขาก็เหมือนแบบว่าเขาก็พูดแบบประมาณนึงว่า
เนี่ยเด็กตัดหน้าเขาขับมาช้าช้าซึ่งเราเห็นคลิปก่อน
คือพอดีมีพลเมืองหนึ่งพลเมืองดีคนหนึ่งเขาถ่ายมาเขาขับรถตามมา
เขาบอกว่าเขามีคลิปอยู่หน้ารถเราเลยขอดูเขาก็เสียบคอมให้เราดู
ครับแล้วผมก็เลยอัดคลิปมาจากโน้ตบุ๊กเขา
ก็เห็นมันไม่ใช่สิ่งที่เขาพูดเลย ส่วนทางการหนึ่ง
หนึ่งคุณไม่ลงมาดูไม่เป็นไรสองคำพูดคำให้การคุณก็สวนทาง
และทีมข่าวของเรานะคะคุยกับครูก๊อฟที่อยู่ในเหตุการณ์วันเกิดเหตุ
ตามคลิปภาพนะคะที่ใส่เสื้อสีชมพูอะค่ะ
ก๊อฟอยู่ในเหตุการณ์ ครูก๊อฟเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คือได้ยินเสียงรถชนอะไรบางอย่าง ก็เลยรีบออกไปดู
โอ้โหเห็นเลยว่านักเรียนถูกรถชน
นี่นะคะครูก๊อฟคือใส่เสื้อสีชมพูคนนี้นะคะ
ก๊อฟก็ไปช่วยเด็กที่ถูกรถชน
ครูบอกว่าคือมีสองคนที่ถูกชนนะคะ
คนนึงเนี่ยอาการคือชักเกร็ง
ก็เลยพยายามโทรเรียกหนึ่งหกหกเก้ามาช่วย
แล้วทั้งสองคนน้องทั้งสองคนน้องนีโม่กับน้องมดดำอะค่ะ
ถูกรถชนเนี่ยไม่รู้สึกตัวทั้งคู่เลยนะ
แต่มีคนหนึ่งที่อาการหนักถึงขั้นชักเลย

ก๊อฟบอกปัญหาคือรับไม่ได้รับไม่ได้อะ
คือคนที่ขับรถไม่แสดงน้ำใจเลยแม้แต่น้อยค่ะ
ชนน้องเสร็จเห็นแล้วนะว่าน้องบาดเจ็บอยู่บนถนนนะ

ไม่ลงมาดูไม่ลงมาช่วยอ้างแต่ว่าเดี๋ยวรอตำรวจรอตำรวจ

แล้วก็ยังอ้างว่าเด็กวิ่งตัดหน้ารถนะคะ
ก๊อฟบอกว่าเข้าใจคำว่าอุบัติเหตุ

คุณก็ควรจะมีน้ำใจมีมนุษยธรรม
ลงมาดูลงมาช่วยเหลืออะไรบ้าง

แต่ว่าเด็กเนี่ยวิ่งตัดหน้าเขา

พอเขาเปิดคลิปเนี่ยมันเห็นชัดเจนทุกเหตุการณ์
ว่าเขาประมาทแน่ครับ

คือตอนนี้อาการเด็กก็หนักใช่ไหมครับ

ว่าเขาทำผิดแล้วมันมีหลักฐานเนอะ

แล้วเขาก็ควรจะรับผิดชอบกับการกระทำนี้
ซึ่งตอนที่เขาชนแล้วเขาไม่ลงมาดูเด็กเนี่ย

ใช่คือตอนนั้นหลายคนก็โมโหแล้วนะว่า
ว่าเขาไม่มีน้ำใจเลยไม่มีลูกหรือไง
ทำไม น่ะไม่ลงมาดูว่า
ถ้าเขาลงมามันจะแสดงความมีน้ำใจมากกว่านั้นครับ
ก๊อฟบอกว่าช่วงจังหวะเกิดเหตุนะคะ
จริงแล้วมีเด็กนักเรียนเดินข้ามทางม้าลายเนี่ยสามคนนะคะ
ก็คือมีน้องนักเรียนหญิงสองคนนี้ที่โดนรถชน
แล้วก็มีน้องนักเรียนชายอีกคนนึงที่ข้ามมาด้วย

คือน้องนักเรียนชายคนนี้บอกว่าเห็นแล้วว่ารถขับมาเร็วมาก
พยายามจะดึงเพื่อนผู้หญิงสองคนให้ถอยกลับมาแต่ไม่ทัน
ก็เลยโดนชนนะคะต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
น้องนักเรียนชายคนนี้บอกว่าโอ้โหยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ล่าสุดนะคะอาการของน้องนักเรียนหญิงทั้งสองคน
น้องนีโม่กับน้องมดดำอายุสิบหกเนี่ยนะคะ
น้องนีโม่ฟื้นแล้วอาการปลอดภัย
แต่น้องมดดำนี่สิคะคุณผู้ชม
ยังอาการหนักยังน่าเป็นห่วงเพราะสมองบวม

น้องนีโม่กับน้องมดดำนี่เขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนรักกันเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้น้องนีโม่ ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ
พอน้องฟื้นขึ้นมาก็เป็นห่วงน้องมดดำเลยนะครับ
น้องนีโม่หลังจากที่ฟื้นขึ้นมาจากอาการเจ็บเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ก็เป็นห่วงเพื่อนก็คือน้องมดดำมากนะครับ
ก็ได้โพสต์ภาพโพสต์คลิปนะครับ
กับเพื่อนก็คือกับน้องมดดำนะ
พูดถึงเพื่อนก็คือน้องมดดำที่ยังไม่ฟื้นนะฮะ
บอกว่าตื่นขึ้นมาได้แล้วนะมดดำ
เป็นห่วงมากกว่าตัวเองอีกตอนนี้
จะรีบหายรีบออกจากโรงพยาบาลไปเยี่ยมนะ
ขอโทษที่พาข้ามถนนไม่ดีเหมือนทุกวันที่ผ่านมา
แล้วน้องนีโม่ก็บรรยาย
บอกว่าอยากให้เพื่อนฟื้นขึ้นมาจะพาไปกินหลายสิ่งหลายอย่าง ค่ะ

มากินกระเพรากุ้งผัดพริกแกง
กุ้งสปาเกตตี้ผัดชาชาเขียวโอลิโอปัน
เขียวโซดาฮอลสีเหลืองลิโคล่ารสมิ้นส์
บิงชูกล้วยช็อกมาล่าปูอัด
และทุกอย่างที่ชอบลุกขึ้นมากินเดี๋ยวนี้นะ

วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปตรวจสอบเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่แหละนะฮะ

นี่เป็นภาพที่คลิปที่น้องนีโม่เขาลงเฟซเอาไว้กับน้องมดดำ
ส่วนนี้คือจุดเกิดเหตุนะครับ
คือช่วงเย็นเนี่ยจะคับข้างไปด้วยรถที่สัญจรไปมา

ม้าลายตรงจุดเกิดเหตุมีคนข้ามตลอดนะฮะ
เพราะว่าแถวนี้เหมือนกับเป็นศูนย์รวมมีศูนย์การค้า
มีตลาดมีหอพักนักศึกษาและมีสถานศึกษาอยู่สี่แห่ง
เด็กข้ามไปข้ามมาเยอะนะครับ
วันนี้เราได้เจออีกคนนึงนะฮะ
ที่เขายืนยันนะครับว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เด็กไม่ได้วิ่งตัดหน้ารถอย่างแน่นอน เด็กไม่ได้วิ่งแน่นอนครับ ไม่ได้วิ่งคือผ่านเลนเลนเลนที่อยู่ขวาแล้วก็เหมือนจะหยุดอยู่ตรงนั้นอะเพื่อที่จะดูรถอีกเลนหนึ่งแต่คันนี้สวน
เสียงปุ๊บแล้วเด็กลอยหันไปดูว่าเป็นรถวีออสสีทอง แค่นั้นครับ เด็กไม่ได้วิ่งแน่นอน ไม่ได้ยินเสียงเบรกเลย สักครั้งเดียว ยังไงมันก็เป็นที่ชุมชนแล้วก็มีทางม้าลายอะ ใช่

วันนี้มีคุณครูของวิทยาลัยนาตสินสามคนนะครับ
มาคอยโบกรถมาดูแลเด็กนักเรียนตอนข้ามทางม้าลายนะครับ
คือคุณครูทั้งสามท่านเนี่ยบอกว่าปกติจะโบกรถอำนวยความสะดวกอยู่หน้าวิทยาลัย แต่วันนี้ทางโรงเรียนทางวิทยาลัยหารือกันแล้วว่า มาตรงจุดนี้ด้วย
ดีกว่าเพราะว่านอกจากเด็กนักเรียนของเราแล้วเนี่ยเด็กนักเรียนโรงเรียนอื่นสถาบันอื่นนักศึกษาที่อื่นรวมกันอยู่สี่แห่งตรงเนี้ยเขาก็ข้ามกันทั้งวัน มีศูนย์การค้าด้วยมีตลาดด้วยเพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ดีกว่ามันอันตรายเหลือเกิน ค่ะ
จุดนี้คนข้ามเยอะอยู่ใกล้ไฟแดง ไม่มีสะพานลอย

เนี่ยเวลาที่เขาเห็นไฟเขียวตรงที่เป็นสัญญาณไฟแดง

แม้มีทางม้าลายเป็นทางที่คนข้ามไปข้ามมา
เพราะฉะนั้นอุบัติเหตุมันเลยเกิดบ่อย
โอ้โหนี่ฮะ แต่ถ้าคนขับรถ ระวังสักนิดนึงเบาซะหน่อยเนี่ย

ถนนที่แบบชุมชนคนเยอะคุณจะขับเร็วปาดไปปาดมาอย่างนั้นมันไม่ได้อยู่แล้วนะคะครับ